เมื่อวานก็ว่าสูงแล้วนะวันนี้สูงขึ้นไปอีก
อยากจะรู้ว่าฝุ่นกลับมาขนาดไหนใช่ไหม
เมื่อวานนี้คนคนแชร์ว่าไม่เห็นดอยสุเทพ
เราไปเชียงใหม่เนี่ยเราจะไม่คือไม่เห็นดอยสุเทพ

ถ้าไม่มืดซะก่อนเนี่ยจะเห็นเลยว่าเมื่อกี้เนี่ย
มดำนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่เห็นเลยพี่

และปริมณฑลประจำวันนี้เนี่ยนะคะระบุว่า
มันเพิ่มขึ้นจากตอนเจ็ดโมงขึ้นขึ้นมา

เขาบอกว่ากรุงเทพมหานครอยู่ในอันดับห้าแล้ว
อันดับห้าของการที่มีอากาศย่ำแย่นะคะ

ส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาแรงแซงโค้งไปติดอยู่ที่ สิบสี่

ก็คือเกินมาตรฐานมาเป็นโอ้โหกี่เท่าเนี่ย
ปกติต้องห้าสิบใช่ไหมเท่านั้น เท่านั้นใช่ไหมคะ ใช่

จากนั้นก็คือเชียงใหม่อยู่อันดับที่สิบสี่นะฮะ
ขณะเดียวกันที่การวัดระดับฝุ่นที่เชียงใหม่เนี่ย

ล่าสุดเนี่ยก็คือตอน สิบแปดนาฬิกาเนี่ยนะคะ
กรุงเทพเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ละ

ที่แม่ริมคุณแม่ริมนี่ดูสิเผากัน

สันปะตอง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ และที่สันทราย หนึ่งร้อยห้า
อันนี้วัดกันเป็นอำเภออำเภออำเภอเลยนะฮะ
ก็คือดัชนีคุณภาพอากาศ
ตอนนี้ก็คนที่ได้รับผลมากคือ
คนที่เป็นโรคภูมิแพ้คนที่แพ้อากาศ

แสบตากันเป็นแถวเลยในกรุงเทพเนี่ยนะ

ลำปาง หยุดเผา ทางเจ้าที่ก็ลงไปเลย
คุณแม่ไม่ให้เผาไม่ให้เผาเขาไปควบคุมเลย

มั้งฉันว่า ต้องฉีดแบบระดับฝนตกแล้วต้องฉีดเป็นละอองละเอียด
ใช่ไหมมันก็ไม่มีเครื่องแบบนั้นทั้งครอบคลุมในบริเวณที่กว้างพอ
แต่วันนี้ก็แปลกกรุงเทพรถติดตั้งแต่แบบสามสี่โมงยิ่งรถติดนั่นแหละ
เขาบอกว่าเราสังเกตไหมว่าปกติแล้วตอนเย็น
ค่าฝุ่นมันน่าจะน้อยลงถูกต้องไหม

แต่ปรากฏว่ากลายเป็นตอนเย็นค่าฝุ่นละอองสูงขึ้นในกรุงเทพ
เนื่องจากว่าการใช้รถใช้ถนนมันเยอะขึ้น
แสดงว่ารถก็ยังปล่อยควันพิษกันเหมือนเดิม
ถ้าเราสังเกตช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
อย่างวันตรุษจีนหรืออะไรก่อนหน้านั้นนะคะ
แต่ว่าอากาศดีขึ้นเยอะในช่วงนั้นในช่วงนั้น
ก็เรียกกันว่าจะเป็นวาระแห่งชาติแล้ว
ถ้าสมมุติเราจะติดตามกันนะแองจี้มันถึงเวลาที่ต้องเป็นวาระแห่งชาติแล้วอะ
ก่อนหน้านี้ที่เขาทำนายว่า

ก็จริงเขาบอกสิบสาม สิบสี่เห็นไหมล่ะพรุ่งนี้วาเลนไทน์
อยากให้ไปรับพิษหน่อยเถอะ

จะอิจฉาเขาใช่ไหมเขาจะไปเลี้ยงเขาจะไป
คู่รักเราจะคู่รัก rooftop rooftop
ชอบรูปท็อปแล้วถ่ายรูปลงไอจีเชิญค่ะ

อันนี้ที่จะพ้นก็คือระดับสูงเท่าเครื่องบิน
ต่ำกว่านั้นก็ยังเจอเจอฝุ่นหมด

เราแค่ขึ้นทางด่วนเราจะรู้เลยว่าฝุ่นมันเยอะแค่ไหนปกติ

แดดกรุงเทพแรงอากาศร้อน

ก็คือมองไม่เห็นตึกอยู่เหมือนเดิมอยู่ดี

แต่เอาจริงแล้วคือ หลายคน

รู้สึกดูแล้วบางทีมันก็มันก็คือความจริงอะ
คือคลิปหมอพูดกับคนป่วยมะเร็ง
ลั่นว่ารักษายังไงก็ไม่หาย

ปรากฏว่าเหมือนกับว่าจัญญาบันแพท

ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอ
ที่กำลังตกเป็นที่วิภาควิจารณ์กันอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์ขนาดนี้
คุณลองไปฟังกันสักนิดนึงไหมฮะ หายยังไงก็รักษาไม่หายของป้า ป้ามีอะไรที่อยากจะรีบทำคำสั่งสุดท้ายสั่งเลย เข้าใจป่ะแต่ป้าไม่ตายวันนี้ แต่มันจะค่อยๆไปแล้ว มันเป็นระยะสุดท้ายแล้วไม่หายแล้ว
ป้าตับป้าใหญ่มากป้าเห็นปะท้องโตขึ้นทุกวันถูกป่ะหมอเจาะน้ำแล้วป้าไม่รู้ว่าเกล็ดเลือดต่ำด้วยไหมเดี๋ยวต้องดูผลเลือดมันก็จะมีเลือดออกง่ายเกล็ดเลือดต่ำอาเจียนเป็นเลือดอะไรพวกนี้ได้
แต่ป้าจะไม่ตายฉับพันธุ์เข้าใจเปล่า

แต่ในปอดไม่เป็นไร แต่มันเหนื่อยเพราะพิษในเลือด

สารพิษในเลือดตับไตกำจัดสารพิษไม่ได้เข้าใจไหม
เห็นไหมว่าแม่ตาเหลืองเข้าใจยัง

ไม่หายแล้วป้าป้าเป็นมะเร็งตับเนื้องอก

ก็เขาพูดปลอบใจเธอแต่

เป็นหมอหมอเหมือนอารมณ์ขึ้น
แรกเลยก็โอเคบางคนก็บอกว่าเหมือนกับพูดความจริง

กับลูกกับหลานหรือกับอะไรก็แล้วแต่

อย่างที่บอกคลิปหญิงสาวเนี่ยพาผู้ป่วย
แม่เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งตับมาหาหมอ
ซึ่งคลิปเนี่ยเผยเห็นการพูดคุยกันในห้องตรวจ
โดยที่ฝ่ายคุณหมอเนี่ยยืนยันว่าผู้ป่วยเนี่ยยังไงก็ไม่รอด
อย่างไรก็ตายรักษาก็ไม่หาย
เพราะว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว
หากมีเรื่องอยากทำหรือมีความต้องการอะไร
ก็สั่งเสียลูกไว้ซะนะกับอธิบายก็ถามว่า
ชี้ว่าตับเนี่ยมันไม่ทำงานแล้ว
คือบางคนเนี่ย ก็มองอีกแง่หนึ่ง
ก็จะบอกว่าน้องแองจี้น้องว่าหมอพูดตรงดี
แต่น้ำเสียงทำไมจะต้องดุดันขนาดนั้น

มาร่วมแสดงความคิดเห็นจำนวนมากว่า
ซึ่งบางคนก็บอกถ้าสมมุติตัวพี่เองเนี่ย

พี่อยู่ข้างหมอคือแบบให้ทุกคนไปเตรียมใจ
แล้วก็ใช้เวลาที่มีดีที่สุด

ใช้เวลาที่เหลือให้ดีที่สุด
เพราะว่ารักษาไปก็ไม่มีทางรอด

บางคนก็บอกเฮ้ยแต่ทำไมจะต้อง

พร้อมแสดงความว่าพูดตรงแบบนี้

อีกนานหรือไม่นานมันอยู่ที่กำลังใจถูกต้องไหม

ยังไงก็ต้องตายแน่แน่เนาะซึ่งผู้ป่วยเนี่ย

ก็คือคุยกับญาติอย่างที่บอกไงต้องคุยกับญาติ

ว่าได้มีการตรวจสอบไปยังครอบครัวของคุณป้า

คุณป้าที่ปรากฏในคลิป

คนที่เผยแพร่คลิปลบคลิปด้วยนะ

ล่าสุดทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลเก่าออกมาเปิดเผยว่า
ทราบเรื่องดังกล่าวจากข่าวในช่วงเช้านี่แหละ
จึงเรียกแพทย์หญิงคนนั้นในคลิปมาสอบสวนว่า

จึงมีคำสั่งให้พ้นหน้าที่แล้วก็เชิญออกไปแล้ว

หมอยิ่งหายากอยู่เนอะแองจี้เนอะ
นี่ไงคุณผู้ชมเขียนบอกว่าถ้าป่วยหนักขนาดไหน
ถ้าได้กำลังใจดีบางทีมันก็อาจจะต่อชีวิตคนได้อีก

อันนี้คือบางทีผิดไหม

เราก็คงไม่อยากได้ยินแบบนี้
ทุกวันนี้หมอหมอไม่ค่อยมียาหอมนะคะ

อยู่ที่ว่าใครจะถ่ายคลิปหรือเปล่า
หมอจะพูดติดลบมาก

ตามกฎจริยบันเขาห้ามพูดเกินคุณแม่เพราะไม่งั้นจะถือผิด
เหมือนไปให้ความหวังคนป่วยไม่ได้
ต้องพูดตามความเป็นจริงรายงานแฟคแหละแต่คือจะมีวิธีการพูดแบบ
แต่น้ำเสียงของนางอาจจะดุดันดุดันไปหน่อยว่าเหมือนประมาณว่าเกี่ยวกับแพ้อากาศหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นมะเร็งตับตับโตแล้วแต่ปอดไม่เป็นอะไร
ซึ่งเขาก็พูดให้เหตุและผลนะ
ลูกเขาไปได้จากจากหมอเองเหมือนกับฟอกไตได้ไม่ใช่
เลือดเป็นพิษคือคนที่กำลังจะตายอะพี่ว่าก็ล่วงอะ
ไม่ได้ต้องการให้โกหกเรารู้สึกนะเพราะแม่เราก็เป็นอย่างนี้
หมอก็พูดตรงแต่หมอพูดตรงแบบเรียบนิ่งแล้วก็เข้าประเด็น เสียง
ทุกอย่างแม่พี่ก็เป็นขั้นสุดท้ายแล้วหมอบอกว่า
แต่เขาบอกเราไม่ได้บอกแม่ว่ากี่เดือนแต่บอกเราว่า

ก็ให้ใช้เวลาที่ดีที่สุดอยู่กับเขา
เขาก็รู้เขาก็เขาจะสั่งหมดเลยแม่ก็สั่งหมดเลย
ไม่ให้ช่วยไม่ให้เสียบสายไม่ให้กระตุ้นขึ้นมา
แต่วันนี้ผิดตรงน้ำเสียง ผิดนางตรงน้ำเสียงตรงไปตวาด เสียงพูดแรง
เขาทำไมแต่ถามว่าไอ้ความผิดที่อะเธอว่าผิดเหรอแองจี้ฉันถามตรงๆ
ก็ไม่ผิดหรอกค่ะ แต่น้ำเสียง

ใช่ไหมล่ะบางคนบอกอาจจะต้องกำลังใจ

แต่ถ้าคุณแม่เป็นหมอคุณแม่พูดอย่างนี้

อีบ้า ฟังคุณแม่พูดไม่รู้เรื่อง

หมอเป็นส่วนใหญ่ทุกวันนี้แม้กระ

ผิดพี่แต่วิธีบอกของหมอ
ตกใจแน่ อ้าวไปดูอีกหนึ่งคนอันนี้

จะวาเลนไทยแล้วอยากจะแล้วเขาจะอายุเท่าไหร่เนี่ย

เขาแต่งงานอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อายุยี่สิบสองนะคะ

พร้อมกับนายอภิรัตป้องกันในอำเภอเมืองยะโสธร
ไปที่ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรล่ะค่ะ
ทราบชื่อว่ามีคู่รักอายุยืนกว่าร้อยปี
ครองรักกันแล้วก็สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่ด้วยนะคะ
ไปถึงบ้านไม้ก็เป็นบ้านไม้ยกสูงมีใต้ถุน

บ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่หนึ่งนะคะ
จังหวัดเยอะโสธรก็ไปพบกับคุณปู่คุณย่านั่งเคียงข้างกัน

ทราบชื่อก็คือคุณในพันธุ์บรรลือหารอายุหนึ่งร้อยสองปี
ปีนะคะเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราศสองพันสี่
เคียงข้างอยู่กับนางนางบรรลือหารอายุเก้าสิบแปดปีเหมือนกัน
เกิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหา สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
โดยทั้งคู่ก็เป็นสามีภรรยากัน
คุณปู่พันธ์เล่าให้เราฟังบอกว่าตนแล้วก็ คุณนางคุณยายนะคะ
แต่งงานอยู่กินกันมาเนี่ยตั้งแต่ตนอายุ ยี่สิบสอง ปี โดยมีลูกด้วยกัน สาม คนค่ะ
เป็นบุตรชายหนึ่งคนแล้วก็บุตรสาวสองคน
ปัจจุบันนี้อาศัยอยู่กับลูกสาวก็คือนางอนงบรรลือหาร
เกิดเมื่อวันที่สองกุมภา
อายุก็ปลาไปเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะ
ส่วนลูกอีกสองคนไม่ได้อยู่ด้วยนี่ลูกลูกก็อายุยืนเลยเห็นไหม
ลูกเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้า แล้วมีอีกสองคนนะเรา
หลายคนอยากรู้แน่นอนว่าคุณตาคุณยายกินอาหารอะไรทำไมถึงอายุยืนขนาดนี้
ผักต้ม ก็เป็นอาหารพื้นเมืองทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
ควบคู่กับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยคุณตาคุณยายบอก
ผู้สื่อข่าวก็สังเกตบอกว่าสองคนนี้ดูค่อนข้างเป็นคนที่อารมณ์ดี
อารมณ์ขันน่ะนะคะแล้วก็แบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงยังพูดคุยได้แบบรู้เรื่อง
พูดจาเสียงฟังชัดอ่านหนังสือพิมพ์ยังได้
ว้าวร้อยกว่า ดีจัง ร้อยสองปีอะ
ต้องไปเยี่ยมคู่รักหนึ่งร้อยปีเนื่องในวันพรุ่งนี้วาเลนไทยแล้ว
ก็อยากจะให้ดูตัวอย่างของคู่รักที่แบบรักกันมาอย่างยาวนาน
ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมาเยอะขนาดนี้นะคะ
อยู่ได้เลย คนเรานี่แบบว่าอยู่ที่ทำสมาร์ทโฮม

ความรู้สึก วาเลนไทน์เขาให้ดอกกุหลาบกันอะ แองจี้ได้อะไรแองจี้ได้อะไรพรุ่งนี้ ทำไมมาตบหน้าหนูทำไม
หนุ่มกับฉันกับรถเมย์ขนาดซอฟ

ไม่ คนมีความรักอายุยืน แองจี้
ไม่มีแต่เราก็รักตัวเองไงรู้แล้วจากรักตัวเองก่อน

ปรากฏปีนี้ผิดคาด กุหลาบเฉา
วันนี้เป็นการรายงานกันแล้วบอกว่าเฮ้ยคนไม่ได้ไปทุ่มเทกับกุหลาบ
เพราะทุกวันนี้อะไรขายดีมันอะไรบอกเขา

แต่เราอย่าลืมว่าทุกวันนี้ของจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นอันมันเยอะแยะไปหมดเลย
เหมือนคุณไอโอคุณไอโอผัวให้เป็นดอกไม้ทองคำตลอดหรือดอกทองตลอดเลย
สื่อบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวกลับมาเล่าฮะ
ซึ่งก็แต่ละปีจริงทุกปีจะมีการอัปเดตเหมือนกันว่าราคา
ราคาดอกกุหลาบไปถึงไหนกันแล้ว

เป็นพันเป็นอันนั้นคือดอกนำเข้าอะแต่เอาแบบดอกเมืองไทยอะ
ดอกละร้อยเคยถึง ใช่ไหมฉันเคย ร้อยกว่า ร้อย ห้าสิบ ธรรมดาอะไร เพลงคุณแม่แบบซื้อเดินซื้อแบบปากคลองตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แบบกั้นยาวแข็งอะไรอย่างนี้
เขาก็จะเริ่มดูว่าล่ะว่าดอกไม้เนี่ยจะเริ่มคึกคักเนี่ย
เขาบอกดีไม่ดีดอกไม้เนี่ยราคาขึ้นตอนวันพระ มากกว่าวันวาเลนไทยอีก
มันเปลี่ยนไปหมดโอเคละวันพระดอกไม้มันก็จะเพิ่มราคาเพิ่มขึ้น
ถ้าวันพระใหญ่ก็มันก็จะเพิ่มขึ้น
แต่อีกสิ่งหนึ่งเขาบอกช่วงวาเลนไทยเนี่ยแหละเป็นช่วงที่แบบว่า
พ่อค้าแม่ค้าจะลืมตาอ้าปากกันได้
วันนี้ผู้สื่อข่าวนะฮะของไทยรัฐเนี่ยสำรวจแหล่งปลูก
แล้วก็จำหน่ายดอกกุหลาบก่อนวันวาเลนไทย
เขาเช็คกันตั้งแต่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์เลย

ประชาชนคนทำงานนักเรียนนักศึกษาเนี่ย
ก็ถามว่ามีไหมก็เริ่มทยอย
ทยอยเลิกซื้อดอกไม้กันอย่างต่อเนื่อง

ปีนี้ต้องยอมรับว่าเหงาไม่คึกคัก
ขณะที่ราคาจำหน่ายเนี่ยดอกกุหลาบหนึ่งดอกเนี่ย
เมื่อก่อนเราจะเห็นว่าเกือบร้อยบ้างล่ะ

ปีนี้เต็มที่ก็ สิบห้าถึงสาม
บาทหากเป็นมัดเนี่ย

มัดหนึ่งก็ห้าสิบบาท
ดอกอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท

มัดใหญ่มัดหนึ่งก็ประมาณสักห้าสิบดอกเนาะ
ก็สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทก็ตกดอกละห้าบาท
ในขณะที่สีขาวกับสีชมพูเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
ส่วนการจัดช่อดอกกุหลาบอะสิบดอกดีกว่า
ดอกราคาเนี่ยแปดสิบบาทก็ได้
ดอกแปดสิบบาทโหด ก็มี แปดสิบเองเหรอ?
แต่มันก็จะมีอยู่เลสเซียแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ
ชาวไล่เศร้าเลยนะมันต้นทุนมันสูง
ช่อใหญ่เนี่ยดอกกุหลับเนี่ยยี่สิบห้าดอกขึ้นไปก็ประมาณสามร้อยสี่

ถ้าเป็นช่อใหญ่อีกหน่อยอะไรอย่างนี้

นี่คือนี่คือเขาสำรวจมาแล้ว
เมื่อเทียบราคากับวาเลนไทยเมื่อปีกลายเนี่ย
ก็ขายกันประมาณสามสิบห้าสิบบาท

แสดงว่าปีนี้ดอกไม้เนี่ยราคาตกลงมากกว่าเดิม
ในขณะที่ช่อเริ่มต้นที่๑๕๐บาท

ระดับคุณแม่ต้องเป็นดอกไม้แบบ เนเชอร์แลนด์

ในขณะเดียวกันที่มราชพัฒน์บ้านสมเด็จเจ้าพระยา
เขาบอกเขาสำรวจความคิดเห็นอันนี้น่าสนใจพอสมควร

เขาพบว่าสังคมไทยให้ความสำคัญไหม

เขาบอกว่าแปลกคนกลับมารักครอบครัวมากขึ้น

แฟนเพื่อนก็ยังนิยมกันอยู่นะ
ก็ดอกไม้ก็ยังให้ให้กันอยู่นะ
แต่ทุกวันนี้มันมีทั้งช็อกโกแลต
มันมีทั้งของกิน อย่างอื่น

แต่ทุกวันนี้คุณดูเอาเองแล้วกันว่ามันไปซื้อของแบบว่าของจาก

สารพัดของกินช็อกโกแลตคุณดูสิ
ขายของทุกวันนี้มันไม่ใช่แต่ดอกไม้อย่างเดียวแล้ว
ขณะที่วันนี้เขาบอกอยากฉลองวาเลนไทยใครมากที่สุด
ยายอ้ำพัชราภายังติดกับเขาอยู่ตูนบอดี้สแรม
สวนดุสิตโพเขาก็จัดอันดับนะ
ว่าคนที่เขาชอบที่สุดก็คืออันดับหนึ่งก็จะเป็นณเดชน์ยายา
ตูนก้อยเวียเบลล่าบอยเจี๊ยบแล้วก็แดนแพตตี้ก็ยังติดกันอยู่
เขาน่ารักทุกคู่ แต่บางคนเขาก็ถามอีกว่าเฮ้ย
วันนี้วันวาเลนไทยเป็นวันเสียตัวจริงหรือไม่
กิจ ทุกวันนี้เขาบอกว่าธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมม่านรูดเนี่ยเต็มมากที่สุดคือ
วันคือวันวาเลนไทยกับวันลอยกระทง
ปรากฏสวนดุสิตโพเขาทำสำรวจออกมาน่าสนใจนะ

เขาถามว่าวันแห่งความรักเพราะว่าหากมีแฟนหรือคนรัก
ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย น่ากลัว

จริต หล่อนนี่มันดัดจริตเกินมนุษย์มนาจริงๆ ยังไม่ได้เล่าเลย
ดัดจริตตั้งแต่เช้าเย็นจริงคนอย่างหล่อนเนี่ย
ใส่กิ๊บเข้าไปมันไปดันสมองหล่อนหรือเปล่า
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าหมดแฟนหรือคนรักเนี่ยขอมีเพศสัมพันธ์
นะในวันวาเลนไทยส่วนใหญ่อันดับแรกเนี่ย จะตอบกันว่ายังไง
ปฏิเสธหรือตอบตรงหรือตอบยังไม่ถึงเวลา
หรือแองจี้จะตอบคำว่ายังไม่พร้อม

คนก็ต้องแอปนะเวลาทำสำรวจขอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนได้ป่ะ
ก็ใช่ไงเวลาที่เหมาะสมสองทุ่มคุณแม่เพราะคุยกันคือหกโมงไง

แล้วก็ตามมาด้วยอันดับต่อไปคืออะไร เขาคิดอย่างนั้นกันนะ
มันยังจะมีอยู่จริงหรือเปล่าลองคิดถึงผลสำรวจกับความเป็นจริง

อันนี้ตอบสื่อแล้วมั้ง

อันนี้มีข้ออะไรไหมคุณ หรือ

แล้วก็บอกอะไรอีกว่าเขาบอกคำพูดถ้ารักกันจริงอย่าทำแบบนี้ได้ป่ะ
มีไหม ไม่มีใครตอบโอเคเลย สำหรับหนูนะ
หนูยังเชื่อว่าชายหญิงที่จะมีอะไรก็ได้ต้องแต่งงานกันก่อน
หนูเชื่ออย่างนี้จริงคือหนูอยากเก็บความบริสุทธิ์สุด
ไว้ให้กับแฟนคือเขาจะต้องภูมิใจคุณแม่

คุณแม่ได้ไปเยอะแล้วแฟนคุณแม่เขาจะรู้สึกยังไงล่ะ
ถามก่อนไหมว่าเขาอยากจะได้ความบริสุทธิ์ของหล่อนหรือเปล่า
เขาจะเสียความบริสุทธิ์เขาประมูลกันแบบร่มเมืองคุณแม่

แต่เดี๋ยวนี้ความเวอร์จิ้นยังมานั่งขายกัน

เป็นชัยชนะคุณแม่เราได้เขาด้วยความบริสุทธิ์

ใส่กุญแจล็อกไว้ด้วยหลายชั้นนะคนอย่างหล่อนเนี่ย

เหมือนกันอยู่ข้างล่าง ออนดีเบตอยู่ข้างล่างก็ไลฟ์สดอยู่ ถูกไหม เรา จะรีบลงไปหาใครไอติม
เหรอ เราจะลงไปหาไอติมเหรอ

ดูเราก่อนแล้วค่อยดูแล้วค่อยไป ถูกค่ะใช่ดู

เอ้ามาดูอันนี้เวลานั่งรถตู้

แล้วอยู่ดีแบบว่าเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย

ลงสิคะ ลงไหมคะคุณพี่ค่ะอันนี้ก็มีคนแห่แชร์คลิป
โชเฟอร์รถตู้เล่นมือถือขณะขับรถอยู่ค่ะ
เล่นอะไรนะ เล่นจริงจังมากนะคะคุณ
แล้วเขาไม่ดูเส้นทางเหรอเธอรถมันขับ อัตโนมัติเหรอ ขับเร็วด้วยอะ
เขาก็ก้มหน้าเงยหน้าเขาบอกว่าผู้ใช้บริการรถตู้โดยสาร
กรุงเทพประจวบคิริขันนะคะอัดคลิปคนขับรถตู้

ขับรถตู้เนี่ยนะคะกำลังเล่นโทรศัพท์มือถือขณะขับรถ
ใช้บริการรถตู้โดยสารคันหนึ่งเนี่ยนะคะ
ซึ่งคลิปดังกล่าวมีความยาวสองนาทีสามสิบหกวินาที
โดยผู้โพสต์คลิประบุสั้นบอกว่า
กรุงเทพระยองแฮชแท็กบอกว่าตู้สายแชท
คือมันจะกลายเป็นแบบนั้นไปซะ ไม่รู้เลยอะ เช็คเฟซบุ๊กหรือเล่นอะไรเธอ ไลน์เนาะคุยไลน์เนาะ
ทีนี้ไม่น่าคุยไลน์โอ้ใช้เดี๋ยวนะใช้มือนึงแล้วใส่
เหมือนไม่ได้เล่นเฟซเอออะไรอย่างนี้ไม่น่าจะแชทไม่น่าจะแชท

เป็นคนขับรถตู้เส้นทางเดิมประจำ

ไม่ใช่ในกรุงเทพนะสาย ประจวบนะเธอไม่ใช่ขับออกต่างจังหวัด
คือ เขาสังเกตพฤติกรรมเขาบอกว่ามือนึงเนี่ยก็ขับรถไป เขาดูอะไรคุณแม่
ส่วนอีกมือนึงก็ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ไปก็มีการสไลด์
โดยที่แบบว่าเขาไม่ได้สนใจเลยว่าการกระทำดังกล่า

นอนใช่ไหม สายดูเหมือนสายดูข้อความ
แต่จริงต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะกองตรวจการขนส่งทางบกเองก็ได้รับทราบเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีดำเนินความตามเรียกพนักงานเนี่ยนะคะ

ใช่มาแจงข้อเท็จจริงให้ฟังซิว่ายังไง
ซึ่งกรณีพนักงานขับรถมีพฤติกรรมใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถเนี่ยนะคะ
แล้วก็ขับรถในลักษณะที่หวาดเสียวแบบนี้เนี่ยอาจจะก่ออันตรายเช่นในคลิป
ดังนั้นเนี่ยมันจะมีการดำเนินการเทียบปรับนะคะ
กรณีที่หนึ่งคือผู้ประกอบการขนส่งมีความผิดมาตรา สามสิบ
ประกอบมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดฐานไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงว่าด้วยความปลอดภัยของผู้โดยสาร

แล้วก็กรณีที่สองค่ะกรณีผู้ขับรถมาตราหนึ่งศูนย์สองวงเล็บสี่
ประกอบมาตรา หนึ่งสองเจ็ด ฐานใช้โทรศัพท์ขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะขับรถ

ตัวเองนิดนึงนะคะ ถูกต้องมาถึงเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพดีๆกัน

คนไทยมีอัตราการเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาก
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คนไทยเสียชีวิตจากโรคหัวใจ
แล้วก็โรคหลอดเลือด
ถึง สองหมื่นแปดร้อยห้าสิบห้า คนต่อปี

ก็อยู่ในเรื่องของการพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ
ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารอย่างเช่น
อาหารไขมันสูงเกี่ยวกับหัวใจตรง
อาหารหวานจัดเค็มจัด สูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้นด้วยนะคะ
ทางวีซอยเขาก็เลยตระหนักถึงปัญหานี้นะฮะ
จึงได้เปิดโครงการวีซอย Heart to Heart นะฮะ
รวมพลังสมทบทุนมอบหัวใจแข็งแรงให้คนไทย
เมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฮะ
เพื่อรณรงค์ให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพหัวใจกันมากขึ้น
เพียงคุณซื้อวีซอยหนึ่งแพ็ค
เท่ากับคุณได้ร่วมบริจาคเงิน๑บาท
รายได้เนี่ยให้กับมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรมนะฮะ
งานนี้ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงคุณสวรรยานะคะเดชอุดม
ประธานคณะอนุกรรมการโครงการอาหารไทยหัวใจดี
และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉัตรภาหัตถโกศล
อาจารย์ประจำภาควิชาโภชนวิทยาคณะสาธารณสุขศาสตร์
ร่วมเสวนาเรื่องโรคหัวใจภัยร้ายใกล้ตัว
รวมทั้งบุคคลในวงการบันเทิงอย่างปาเต้
ปาเต้ยุทธนาบุญอ้อมและคุณอ้อมพิยดาอัครเสรณีด้วย
มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับโรคหัวใจ

และร่วมชมนิทัศกาลความรู้เรื่องโรคหัวใจในวันนี้ด้วยค่ะ

เนื่องในโอกาสของวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ
ก็ก่อนอื่นขอ Happy Valentine ยังพิธีกรข่าวใส่ไข่ทุกๆท่านนะฮะ
ผมมีของขวัญที่ดีต่อใจมามอบให้ครับวันนี้
แล้ว ก็เลยไปยืนอยู่ที่หน้าป้าย หมายถึงว่า
หน้าป้ายข่าวใส่ไข่ ป๋ามอบให้คุณหรือว่าไงนะคะ คือใน

ป๋าเต้ คือ ป๋าเต้เขามีประสบการณ์เขาหายแล้วแต่ ป๋าหาย แล้วใช่

เวลามันมันสัญญาณบอกเหตุมันไม่ค่อยจะมีนะเลิกโลก

คนมารณรงค์เรื่องโรคหัวใจเยอะมากนะ

ช่วงนี้คุณแม่ก็ต้องระวังเรื่องหัวใจนะครับ

ใช่โรคหัวใจแบบแหม

ตกหัวแล้วรูปหลังนะฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า

เธออ้าปากรอรับไว้ด้วยนะแองจี้
ไม่ใช่คนหนูคนเดียวเลยแหละคุณแม่ต้องแผ่ให้หลายคนนะคุณแม่
ช่วงหน้ายังไงคุณรัศมีแขว่าใครดารา
รู้แล้วคุณแม่หนูไปสืบรู้ว่าเขาไปด่าใครมา เพราะว่า
คนไหนชอบเชิด ใครแขว่าใคร
คนที่แบบว่า ก็ลองลองเริ่มจากว่า เอ๊ะเขาทำงานกับใคร
เขาทำงานกับใครเขาด่าใครหรือ ใช่อุ๊ย ช่วงหน้าเธอเป็นคนบอก

ชอบเชิดคือใครช่วงหน้าแองจี้จะมาบอกว่า มันด่าฉันหรือเปล่าเธอ
ดำมันด่าฉันหรือเปล่า อย่างเธอเขาไม่เรียกว่าเชิดหรอก

รัศมีแข ใหญ่รัศมีแขของขึ้นนะ
โพสต์ร่ายยาวเลยจัดหนักถึงคนลืมตัว
ไม่ให้เกียรติจนชาวเน็ตเนี่ยคล่องใจว่า
แม่รัศมีแขนอุ้ยยายดำด่า
นางจ้วงฉันหรือเปล่าแองจี้
อ่านสคริปต์ดีหรือยังไม่ใช่ด่า อ่านข่าวอยากไป

เขาว่าว่าอะไรจะได้รู้ว่าเขาว่าคุณแม่หรือเปล่า เอาให้เต็ม

มันจ้วงเหรอเธอจ้วงฉันหรือเปล่าเธอ

ตัวเรานี้ไม่เคยมั่นหรือชัดใส่ใครถูกต้อง
แต่ถ้าเดิมเนี่ยหน้าตบอีกแขเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ
มีคนรู้จักแต่ก็มีคนดังกว่าเรามากมาย
เรียนที่ดีคนเรียนมหาลัยอันดับต้นของโลกก็เยอะ

ทำงานมีเงินคนรวยกว่าเราก็มีเยอะ
วิ่งเก่งแต่ก็มีคนวิ่งเก่งกว่าเราเยอะ
ตีวอลเล่เก่งเป็นนักกีฬาวอลเล่ไงเยดำเนี่ย
มีคนตีดีเป็นทีมชาติกว่าเรามากมาย
เราเจียมตัวนะเราเรียนไม่เก่งมาจากบ้านนอก
นางมาจากเชียงรายแล้วนางไปได้ผัวอยู่เมืองนอก
นี่ไง นางไปได้ผัวเมืองนอกนางไปได้เมียนะไม่ใช่ผัวนะเมียนะ
เมียนะเธอรู้สึกจะเป็ นเมีย No
เมีย wife wife นะจริงๆเนาะมา

สไง แต่นางไปอยู่แล้วนางภาษานางเป๊ะเชะมาก ภาษาหนึ่งที่ไม่ใช่ภาษา

นางพูดเก่งมาก สวีเดนเนี่ยสองอันเนี่ย

คืออยู่กับมึงแล้วกูไม่มีความทุกข์เลยอะจริง
เราไม่เคยลืมว่าเรามาจากไหน

แจ่มหรือเปล่า ไม่ได้เสียใครนะเธอ ว่าเหรอ คุณไม่ต้องไปสืบคืออะอย่างพี่

เขาจะพูดตรงแต่เราก็ เราก็ไปสืบดูซิว่าเขาทำงานอยู่กับใคร
แล้วไม่พูดถึงใครแล้วทำไมพูดถึงคนนี้คนเดียว
จ้วงกูหรือเปล่าต้องดูกันได้แองจี้ที่หลังจะเลือกข่าวเนี่ย

เขาอยู่กับพี่ต้นหอมตลอดเขาจะไปด่าพี่ต้นหอมก็ไม่ใช่
มีคนมายิงใส่เขา แม่มันเอาต้นหอมอะ

แสดงกิริยาชัดเลิศ

พอเราโพสต์ไปครั้งนี้คนที่โดนกระทำแบบเดียวกับเราเนี่ย
เขาก็มาพูดคุยกับเราเยอะพอสมควร

เอานี่ไงคนนอกวงการไง เห็นไหมจีรดันมโนแจ่มแองจี้อีกแล้วเนี่ย

เราอยากจะโพสต์เตือนสติเขา
แต่เราไม่รู้ว่าการโพสต์นั้นช่วยได้มากน้อยแค่ไหน

จะมาโพสต์ทำไมเขาอาจจะไม่เล่นก็ได้

ก็ชื่อย่อเขามีสี่อักษร

จะมาบอก จะมาบอกคนนอก วงการ นั่นก็ไม่เจ็ สี่เอาสองเขาบอก
ถ้าเกิดบอกไปสองตัวคนรู้เลย
ใส่ไปแค่สองก็น่าจะอยู่

ไม่ไม่อันนี้ โพสต์แค่ นี้ ไม่ใส่นาง ว่า นางเสีย

ดำดำบอกว่าเจอแต่กรยานมิตร

มันเป็นคนตลกมันก็ตลกที่แบบพี่เมี่ยวเป็นตลกที่เหมือนตุ๊กปฐมศิลป์เราจะสมัยอะไรอย่างเงี้ย มันตลกเมย์มันตลก
แล้วมันฟิลกู๊ดตลอดเวลายายเนี่ย

น่ารักมากเลยตอนเขาบอก ด่ามันก็ไม่โกรธ
นางด่ามันทั้งวันมันก็ไม่โกรธ

งั้นใครที่มายิงใส่รัศมีแขก
เขาคงรู้สึกหนักมากนะเขาถึงเขียนอะไรออกมาแบบนี้

หรือแม่มันสั่งให้ทำหรือเปล่าสร้างกระแสหรือเปล่า
แม่ต้นหอมมันสั่งให้สร้างกระแสหรือเปล่าแม่มัน

ไปทางนั้นเฉย ซื้อที่ดีอยู่นะแม่มันอะ

ตั๊กบงกฎที่เขาลงรูปอันหนึ่ง
คนก็ไปคอมเมนต์หน้าอกเขา
ใช่ไหมแต่เขาก็ตอบมาแบบทันควันไม่

แล้วก็เป็นมันมีประเด็นใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ

ลูกชายน้องข้าวหอมร่วมเฟรมกับนักร้องนักร้อง
หนุ่มตูนบอดี้แลมแคปชั่นสิคะ

แคปชั่นว่า แฮชแท็กทนได้ทุกอย่าง

ก็เพื่อลูกแฮชแท็กเพื่อลูกทั้งนั้นครับ

ให้มันดูมีสีสันเท่านั้นเองค่ะไม่มีอะไร
ส่วนที่ปิดคอมเมนต์เพราะบางทีเราไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์

เราไม่แคร์เขาบางทีปิดคอมเมนต์ไม่ได้
หมายความว่าเราปิดความคิดเห็นคนอื่นนะคะ

เราก็กลัวคนอื่นจะมองว่ายิงเหรอ

ได้ถ่ายรูปด้วยกันเนาะ พวงมาลัย

แล้วมีปัญหาน้อยใจอะไรกับใครหรือเปล่านะคะ
บอกว่าไม่มีค่ะถ้าน้อยใจจะไม่ออกโซเชียลให้เห็นหรอกค่ะ
คงน้อยใจอยู่ในห้องแบบธรรมดา
เพราะไม่อยากให้ใครมารู้เรื่องส่วนตัวของเรา
แล้วมีกระแสดราม่าที่คนมาวิจารณ์เรื่องหน้าอกล่ะคะ

รู้สึกว่าไม่ดีเลยทำไมต้องมาโพสต์

แต่ก็ตอบกลับไปแบบธรรมดาเพราะเขาคงอยากได้ความคิดเห็นของตั๊กมั้งคะ

มันเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว ผีบ้าอย่างนี้อยู่เลยนะ คุณแม่คุณก็

ตอบสุภาพไม่มีคำหยาบเลย
พแล้วเนี่ย เออถอดสภาพเลยเออ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาดูข่าวของคุณแพทย์กับคุณเบน

วันเกิดลูกเขาวันเกิดน้องเรสซิ่งไงเดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้

ใช่ไหมไอ้แพทย์บอกใช่ไหม
เอามาเรื่องของคุณแพทย์นับประพากับคุณเบ้นเรสซิ่งบ้างนะคะ
แม้ว่าจะเป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่ยุติสถานะสามีภรรยา
แล้วก็หันมาเป็นเพียงสถานะพ่อและแม่ของน้องเรสซิ่งเท่านั้น

แต่เขาบอกว่าในความเป็นเพื่อนแล้วก็มิตรภาพที่ดีของทั้งคู่
ก็ยังไม่ขาดจากกันทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้สิบสองกุมภาซึ่งจริงน้องเรสซิ่งเนี่ยเกิดวันที่สิบสาม
ก็คือวันนี้นะคะ คุณเบนส์เขาก็
วันที่สิบสองนี่เป็นวันเกิดของคุณเบ้นเรสซิ่งด้วยเมื่อวานนี้
เจ้าตัวก็เลยเผยภาพดีที่ทำให้เอาแบบหลายคนต้องยิ้มแฉ่งมาก
ก็คือแพทย์เนี่ยให้น้องเรสซิ่งวีดีโอคอลไปหาคุณพ่อของเขา
แล้วก็อวยพรคุณพ่อด้วยการทำมือมินิฮาร์ด
ซึ่งคุณแพทย์เองเขาก็ทำมือมิมิดี้ฮาร์ดเหมือนกันนะ
แล้วก็ส่งหัวใจกลับไปให้คุณเบนเช่นกัน
คือคุณเบ้นเองเขาก็ทำมือมินิฮาร์ดกลับมาให้ก็สื่อให้เห็นว่า
ทั้งสามคนเขาก็ยังมีความรักให้กลมเกลียวเป็นครอบครัวนะ

แองจี้นางนางเลิกกันนานยัง

หมายถึงความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวยังดีต่อ
เป็นพ่อเป็นแม่ของเรสซิ่งใช่

เขาบอกว่าถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราจะเลิกลากันไป
แต่หน้าที่ความรับผิดชอบยังมี
แล้วก็ความเป็นเพื่อนก็ยังมีอยู่เสมอไง

ฉันแววมาอยู่นะ เอาอีกแล้วพี่รู้อะไรเนี่ย

ถามมาสิเขาบอกว่ามันมีแฟนเป็น
เป็นหมอแบบว่า เมื่อกี้คุณแม่บอกหมอเฉยๆเขาก็ยังเดาไม่

หมอสันก็แค่ลงมาอีกไม่บอกชื่อไปเลยล่ะคะ จริงๆ เออฉันรู้สิ เขาบอกเป็นเจ้าของ รู้ชื่อด้วยเหรอ เขารู้ชื่อ

หมอสันเจ้าของคลินิก จบละ คนเปิดหากันใหญ่ชื่ออะไรเนี่ย เป็นหมอหนุ่มด้วย หมอหนุ่มด้วย ถามอีกได้ข้อมูลใหม่อะคุณ

ก็สองสามเดือนมันก็มาออกทีวีแล้ว
ถือว่าเป็นคนที่ออกทีวีตั้งแต่เด็กสุดนะ

ก็ไม่หลังๆก็ออกรายการก็ได้แล้วจริง
ดูสิว่าเด็กอะไรมันออกทีวีแต่เกิดอะ

รายการเราเนี่ยตั้งแต่ยังยังไม่เดินอะยังงอกแงกอยู่เลยอะ

พ่อก็เจ้าชู้แสดง ว่าพอๆ กันนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ยิ้มหวา น
อ้าวมาอีกคนนึงจ๊ะอาสยามเหรอเธอ

อยู่ยากแต่อยู่ง่าย
ร้องเก่งด้วยเต้นก็เก่งด้วยอะ ไหนจะเพลง

การเดินแบบสุดฮอตนั่นก็คือการหยุดโพสต์ท่า

เจ้าตัวดูสินี่นี่นี่

กางเกงตัวนี้มันปกปิดอะไร

มากก็ยังมีแฟนเข้ามาตั้งคำถามว่าเธอสวมชุดชั้นในแบบไหน
ทำไมหน้าอกถึงอยู่ทรงสวยมาก
แล้วก็จ๊ะอาสยามก็ตอบได้อย่างตรงไปตรงมา

นางบอกใช้โกยข้างเอาค่ะนางก็ตอบ
ใช้โกยเข้าข้างเอาเนาะสมกับเป็นนักร้องเพลงนางร้องยังไงนะ

ไม่เล็ดอยู่ยากเล็ดมากอยู่ได้

ไม่รักอยู่ไงรักอยู่ไง
เต้นท่านี้เลยนี่ล่าสุดเลยใช่ปะ อย่างนี้เลย
อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้หนูนะ ชุด

ถือคนที่ทำออกแบบชุดคือแบบคือแหกแค่แหกขางแต่เนื้อผ้าคือแบบเท่าเดิมเลย
เพราะดูเขาบอกว่านมนางไม่ได้ใส่อะไรเลย
ดูสิ นางโกยเอาข้างเอานางก็บอก

ชุดแต่ละชุด อยู่ยาก และมากอยู่ยาก

ไม่แรดอยู่ยากแรดมากอยู่ง่าย

นางอยากจะไปเจอไอติมจะพานางไปเจอไอติมแล้ว